ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญและจะบอกว่าเจริญแหละคราวนี้ นักพนันค่ะ
รวมตัวกันเล่นพนัน ตีไพ่ป๊อกอะคุณ
แปดหนาวเก้าสบาย เออ เออ เอาล่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดนะคะก็เลยลงพื้นที่ไปรวบตัวมาได้
สิบแปดรายด้วยกันคุณผู้ชมทราบไหมคะ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรแต่ดูเหมือนว่าเหตุผล
แม้จะพยายามฟังเท่าไหร่ก็ฟังไม่ขึ้นเขาบอกแหมก็เห็นตอนนี้
โควิดมันซาแล้วก็เลยคิดว่ารวมตัวเล่นกันได้
คุณค่ะแม้ว่าโควิดจะซาหรือไม่ซาโควิดจะมาหรือไม่มา
ไม่ได้แปลว่าคุณจะรวมตัวเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ได้นะ
ค่ะไม่ว่าคุณจะเล่นตอนไหนโรคไหนระบาดคุณก็ผิดอยู่ดีค่ะ
การพนันเนี่ย นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์สายลับเนี่ย
เขาไปบอกตำรวจบอกว่าคุณตำรวจมีการมั่วสุมเล่นการพนัน
จุดเกิดเหตุตรงนี้แหละค่ะกระท่อมปลายนาที่บ้านหนองบัว
ตำบลเหล่าพลวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญที่สุดแล้วนะคะ
นำทีมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดคุณสุธีทองแย้มค่ะ
ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของจังหวัดอำนาจเจริญ
ชุดชกราชศรีเจ็ดห้าสนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มแบบนี้นะคะนี่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงคุณรู้ไหม
ทำไงไม่รอหรอกค่ะวิ่งแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังออกติดตามที่สุดแล้วจับได้ค่ะ
จับกลุ่มนักพนันมาได้สิบแปดคนของกลางเป็นไพ่สามสำรับ
เงินสดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ทีนี้หลังถูกจับกุมค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ถามเออมารวมตัวเล่นกันทำไมเนี่ย
นักพนันบางคนบอกว่าก็จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย
การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้ามันซาแล้วไง ค่ะ
ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นานนับเดือนแล้วไง
ตนก็เลยนัดรวมตัวกันเล่นไพ่ซะเลยเล่นกันเฉพาะคนในหมู่บ้าน
ไม่น่าจะเป็นไรมั้งโควิดไม่น่าจะติดมั้ง
เดี๋ยวนะคะทานโทษไม่ได้แปลว่าคนบ้านเดียวกัน
มองตากันกับโควิดแล้วมันจะเข้าใจกันนะคุณ

มันไม่เลือกมันไม่เลือกติดอยู่ดีถ้ามีอะ
นั่นสิที่สุดแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัว
ผู้ต้องหาทั้งหมดนะไปทำการบันทึกการจับกลุ่ม
ที่ว่าการอำเภอเมืองอำนาจเจริญพร้อมกับมีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
หนึ่ง ลักลอบเล่นการพนัน สอง ฝ่าฝืนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นั่นก็คือผิดพรกรฉุกเฉินนั่นเองนะคะ
ส่งตัวทั้งหมดไปที่สภ.ปลาค้าวเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ